ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคู่ต่อไปเลยค่ะคุณนิกกี้และเล

เยี้ยม
ครูปัชโดยเลสสุด
ครูปัชโดย
เดี๋ยว

ไม่รบกวนหรอกครับเพราะว่านี่ก็งานเดียวในรอบเดือนเหมือนกันนะ

เป็นเพื่อนที่สนิทอย่างนี้เวลาไปช้อปปิ้งซื้ออะไรกัน
จากเราซื้อบริการแล้วเราซื้ออะไรอีก บริการ
หรือว่าเราเราจะชอบไปไปนวด

เลโอก็มาบ่อย เจอพี่บอ
คอมนะเบิร์ดไหม ไปด้วยกันตลอด

ก็ก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นช้อปปิ้งพวกแบบว่าพวก

ครับผม คุณแม่เขาจะสั่งผมไง
วันนี้แหละถ้าคุณคิดว่า
คุณเป็นสายช้อปปิ้งและรู้ราคาเยอะ

ครับผม เพราะว่าเราจะเริ่มการแข่งขันค่ะ
ถามคุณก่อนเลย ปกติเป็นคนอาบน้ำบ่อยไหม ได้

เดี๋ยวเดี๋ยวตะโกนทำไมเนี่ยหูอื้อหมดแล้ว ตะโกน มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์ ตัวตัว

ตัวเองพูดค่อยมาก ตัวเองกระซิบมาก

อาบน้ำเหรอฮะ เอ่อ ก็จ
จริงถ้าโดยปกติก็วันละสองครั้ง

อาบแล้วเขาตัดขนให้ด้วย โอ้

ถ้าคุณคิดว่าคุณอาบน้ำบ่อย

มา ถ้าคุณอาบน้ำบ่อยคุณจะต้องเคยชินกับสบู่
วันนี้พี่เป๊กมีสบู่สามแบบมาให้ค่ะ

ก้อนแรกค่ะเป็นนกแก้วสบู่ก้อน

ขนาดหนึ่งร้อยห้ากรัมแพ็คสี่ก้อน อ่า
อันที่สองค่ะเป็นครีมอาบน้ำกลิ่นกุหลาบ

ให้คุณรู้สึกสดชื่นได้ทุกวันจากความหอม
สดชื่นจากกลิ่นกุหลาบ
และสุดท้ายนี่ค่ะนกแก้วคลาสสิกครู
สบู่หอมสูตรเย็นเจ็ดสิบห้ากรัมแพ็คสี่ก้อน

ตึงตึงตึงเดี๋ยวไปโรงเรียนสายสดชื่

คำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาท
สบู่ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคา ถูกที่สุด
เข้าทางเข้าทาง เพราะ ว่า คือผมอยากจะบอก
ทั้งผมแล้วก็พ่อผมอะใช้สบู่นกแก้วอยู่แล้ว

ผมใช้นี่นะพี่ล้างหน้าเลยนะ

ใช่พี่บางครั้งเนี่ยจะสระผมนะ

เหรออันนี้เรื่องเรื่องจริงเลยโอ

นี่ไงกระเพาะอาหารถึงดีเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้นะ หอมยันปาก

คืออันเนี้ยเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิม original

สบู่ สูตรแรกสูตรแรก แฮ่

อันเนี้ยเขาพัฒนามาแล้วเขาจะเพิ่มเติมกลิ่นอะไรต่างๆ

ใหม่สุดเลยนะผมว่า มึงมึงผลักกูทำไม มึงให้กูดูตรงนี้หน่อยไหมล่ะ โอ้โห ไม่เห็น มองไม่เห็น อะผมว่าผม
ตัดอันนี้ทิ้งก่อน เหรอไม่อะไรอะไรไม่ใช่อันเนี้ยถูกสุดก็จริงแต่ว่าถ้าเป็นอันถูกสุดนะ แต่นี่เขาเอา เป็นแพ็ค อย่าโง่เร็ว อันละประมาณ เอานี่แพ็คสี่แพ็ค สี่

ก้อนเขาเอามา หลอกคุณไง อันนั้นโฉมใหม่

จริงไหมเนี่ย ถ้าเลิกตอนนี้ได้เท่าไหร่

งงงวยตั้งแต่ข้อแรกบอกแล้วว่าพี่มีตัวช่วย
ครับ ไม่ใช้คุณคุณเชื่อผมคุณนิกกี้อันเนี้ยมันต้อง

เขาเอามาหลอกคุณคุณเลโอ

มาณเท่าไหร่ อันเนี้ยไม่ ไม่เกินห้าสิบบาท ไม่จับขึ้นมา

คุณเป็นเพื่อนกับทำไม

ผมก็ถามตัวเองเหมือนกัน ว่าเราเป็นเพื่อนกันทำไมเออ

แสน และวันนี้เวลาไม่ได้มีให้คุณ สองสามอาทิตย์

และนี่แบบดั้งเดิม

อันนี้ไหมนิกกี้คุณว่าไหม อะ

แต่ว่าถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ดีเนี่ยอันนี้มีทั้งหมดสี่ก้อน
คูณสี่ก้อนเนี่ยมันจะแพงกว่าอันนี้นิดนึง

เอาล่ะคุณทั้งสองคนพอได้คุณหายไปไหน โอ้ย โอ้ยดีนะ มองอยู่ เออ

สบู่นกแก้วทั้งสามแบบนี้อันไหนถูกสุด

ครับ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะไม่ใช้ตัวช่วย
ต้องใช้ครับผม อ่า

โอเคพี่เป๊กจะตัดออกหนึ่งอัน
และสบู่นกแก้วที่แพงสุดที่เป๊กจะตัดออก

นี่

มึงอย่าโง่เลโอ ไม่ใช่

ก็สี่ก้อน อันนี้ก็สี่ก้อนไง สี่ก้อน

และสบู่นกแก้วที่แพงสุดที่เป๊กจะตัดออก

คือสบู่เหลว

ผมบอกคุณละหลายต่อหลายครั้ง
ที่ผมบอกว่านิกกี้ฟังผม

เหลือหนึ่งกับสามเป็นสบู่แพ็คสี่ทั้งคู่
โฉมเก่ากับโฉมใหม่ของนกแก้ว
คุณคิดว่าสองตัวที่เหลือนี้ตัวไหนถูกสุด
นี่ครับ นี่ไง

คุณเลือกอันที่สามนะโฉมใหม่

งั้นพี่เป๊กเฉลยอันนี้ก่อนแพ็คสี่ก้อนสบู่นกแก้วอยู่ที่ราคา

สามบาท โอ้สามบาทเองเหรอ?
ใช่เพราะฉะนั้น ตัวนี้โฉมใหม่ของนกแก้วนะคะ
คลาสสิกคูสบู่หอมสูตรเย็นพฤกษานกแก้ว
ตัวนี้ต้องถูกกว่า
สบู่พฤกษานกแก้ว

เป็นเพื่อนกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ย

ข้อนี้ก็ใช้ตัวช่วยไปแล้ว
เหลือแค่สองตัวเลือกแต่ก็ยังจะเถียงกัน
จะถูกหรือไม่ถูกลุ้นกันพรุ่งนี้
แอบบอกว่าคู่นี้ดวงแข็งใช่เล่น
เฮ้ย ระเบิด

ว่าหมู่นี้เจ๊ต้องมีความรักดูผิดแปลกกว่าเจ๊อะ

เจ๊ต้องมีความรักแน่เลยดูผิดแปลกไปเลยอะ

ก็ดูเจ๊มีความสุขเหมือนแบบ
อาจจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหัวใจอะเจ๊

เป่งเหมือนฝีใกล้จะแตกเลย

จะหักเงินเดือนทั้งหมดเลยที่มีอยู่
เก้าบาทจะไม่ให้เหลือเลย
ผมไม่ได้ว่าชมเพื่อจะเอาใจเจ๊อยากเงินเดือนเพิ่มนะ

ยิ่งแก่ยิ่งสวย
เออการจะพูดแบบนั้นเนี่ย ผมไม่พอละ
พอละพอละไม่ต้องชม ยิ่งชมยิ่งโอ้ ย

ดอกไม้เจ๊ ดอกไม้เจ๊ ฮะ
นั่นไงนึกแล้วไม่มีผิด
เฮ้ย ถึงว่าแต่งตัวสวยแต่งหน้าทำผม
เจ๊นะเจ๊เนี่ยเสน่ห์แรงไม่เบา
เนี่ย เขาเขียนว่าไงอะ
ถึงคุณเป็กกี้ นางฟ้าตัวน้อยๆของผม เอ้ย
โอ้โห
ผมรักและเทิดทูลบูชาคุณ
อยากจะได้คุณมาเป็นเพื่อนแม่ของผม

เขารัก มากไง อ๋อ ผมล้อเล่นครับ
ผมรักและจริงใจกับคุณปอรอ
จากคนที่แอบรักคุณอยู่

นี่ถามอะไรใช้สมองหน่อย

เคยมีคนส่งดอกไม้ให้พี่บ้างเปล่าฮะ

ไม้เต็มไปหมด เอาดอกไม้มาอุ้ยตายแล้ว
ใจตังเสน่ห์แรงอะ
เจ๊ครับ นี่บินค่าดอกไม้ สี่พันแปดร้อย ครับ ว่าไง
ขอโทษนะเจ๊ไอ้ตัวหนังสือผมอาจจะหวัดไปหน่อย

ว่าค่อยๆแอบเอามาให้เรื่องบินอะ แต่เจ๊บอกให้เอามาให้เลย

พง นักคอม นี่เขาก็รู้กันหมดสิสองคนนี้ยิ่งปาก ครับ
ลำโพงอยู่ก็บอกแล้วไงให้เอาบินมาทีหลังนี้

ก็เจ๊ไม่บอกตอนแรกใครจะไปรู้อะ
ว้าย ใช่ นี่ราคาเหรอเนี่ย ทำไมแพงเงี้ย

ก็อยากสั่งอยู่แต่ถ้าราคานี้คงไม่ได้สั่งดอกไม้แล้วล่ะ

ยังไม่ถึงตายเจ๊ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตาย
เพราะผมรู้ว่ามีร้านดอกไม้ร้านหนึ่งราคาถูกครับ

ใครรู้บ้างว่าช่อดอกไม้จากร้านมิสลิลลี่สามแบบนี้แบบใดราคาถูกที่สุด

แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

นะอ่านข่าวแล้วทำตัวเป็นกลางดิเออไม่ใช่ไป

นี่ได้ดูข่าวนี่ไหม ล่าสุดที่ข่าวเขาลงเพจอะไรอะไร อะไรกัน
ตลกอะไรโรเบิร์ตอะไรที่โดนจับคาผับอะ
เฮ้ยเฮ้ยบอลบอลบอล ทำไมไม่อ่านตามบทอะทำไมเล่นตามความคิดอะ ฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป